คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาอัปเดตสถานะของคู่จิ้น

ก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่าคู่จิ้นเนี่ยแตกซะแล้วหรือเปล่านะคะแล้วก็
มีกระแสข่าวมาว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังจะได้มีละครร่วมกัน
แต่ล่าสุดตอนฟิตติ้งกลับเปลี่ยนนางเอกเป็นสาวมิ้นท์ชะลิดา
แทนที่ งานนี้หนุ่มเต้ยเออแทนที่งานนี้หนุ่มเต้ยก็เลยขอเคลียร์นะคะว่าเป็นเพราะว่าคิวงานไม่ตรงกัน
ไม่ใช่เพราะว่าจิ้นแต่งที่หลายคนคิด
อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่เนาะที่เขาคุยกันเรื่องคิวกับทางนักแสดง

อยู่ด้วยกันรักกันแฟนคลับก็รักกันครับ
ทุกอย่างก็ลงตัวดียังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ

เองก็ทำงานละครด้านนี้นานทีจะได้กลับแบบ

กลับมาเจอกันในเรื่องของการ ออกอีเวนต์

เชื่อว่าวันหนึ่งมันก็ต้องกลับมาโคจรกันอยู่ดีนะ
แสดงก็ต้องกลับมาเล่นด้วยกันอยู่ดีครับ
เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีการร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

หนุ่มเต้ยเนี่ยเขาจะมีการจัดแฟนมิตติ้งเป็นครั้งแรก
แฟนคลับทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
คือต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยมีแฟนคลับเยอะมาก

พอหนุ่มเต้ยโดนจับไปคู่กับคนอื่นปุ๊บ

ใช่แล้วค่ะแต่จริงถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป
เปลี่ยนคู่ไปเรื่อยดิฉันว่าก็น่าสนใจดีนะ
จะได้มีการพัฒนาฝีมือทางการแสดงอีกด้วยนั่นเองนะคะ